ก็ไปจับจองตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณเนี่ย

ก็เลยต้องไปถามคนนี้ ป้าเล็ก ป้าเล็กที่จังหวัดสุโขทัย ค่ะ ป้าเล็ก
เขาบอกว่าโอ๊ยยังไม่ทันจะตั้งแผงขายเลยหลานเอ้
ตอนนี้หลายเลขโดนจับจองไปหมดแล้ว
นี่ครับป้าเล็กเจออีกแล้ว
ป้าเล็กนี่สายตาดีนะคุณนะ เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วแล้วนี่ต้องย้ำนะคุณผู้ชมนะ
ว่าภาพนี้เนี่ยไม่ใช่ภาพเก่า

ไปถามหน่อยล่ะครับป้าเล็กเป็นไงบ้างงวดนี้
ป้าเล็กนะครับที่ขายลอตเตอรี่
อยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเขาก็บอกว่าช่วงนี้นะ
ลูกค้าเขากว้านซื้อเลขมงคลที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณเนี่ย
เกลี้ยงแผงแล้วหลานเอ้ยป้ายังไม่ทันจะมาติดบนแผงไปขายในตลาดเลย
โทรมาจองหมดเกลี้ยงแล้วล่ะครับ

ก็ส่วนใหญ่นะจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับอายุของท่าน
เป็นเลขที่เกี่ยวกับการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพก็มี
ทั้งวันเดือนปีเกิดอะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยป้าเล็กเองก็ต้องย้ำ
ย้ำว่าเอาล่ะถ้าอยากซื้อก็ไม่ว่ากันนะ
แต่อย่ามาบีบบังคับให้ป้านั้นต้องรีบขายเพราะว่าป้าก็ต้องขายคนที่เขา
จะมาซื้อกับป้าบอกว่าเอาเอางี้ไหมป้าเล็กโดนจองไปแล้วใช่ไหม
แต่อยากได้เลขนี้มากขอซื้อได้ไหมสักร้อยหนึ่ง
สองร้อยเอาไหมสามร้อยเอาไหม ไม่ไม่ปฏิเสธ ไม่เอา
ไม่ขายไม่ขายสิป้าเล็กบอกยังไงก็ไม่ขายเกินราคา
จะยึดราคาอยู่ที่แปดสิบบาทเท่านั้นไม่ยอมขายให้กับใคร
เพราะว่าถ้าใครมาจองกับป้าเล็กแล้วป้าเล็กก็จะขายให้กับคนที่เขาจอง
ป้าเล็กถึงอยู่ได้นานมีลูกค้าติดเป็นประจำแบบนี้เพราะว่ามีความซื่อสัตว์
สัญญาอะไรก็ต้องทำตามนั้นรับปากใครไว้แล้วก็ต้องทำตามนั้น
คุณผู้ชมเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามาเลย
บอกว่าบอกว่า ถามว่า ป้าเล็ก สรุปแล้วเลขอะไรที่ขายดี
ใครจองมาอะไรยังไงบ้าง ดิฉันบอกเลยจะต้องมี
ขนี้เก้าสอง อ้าวก็ว่ากันไปมีจริงหรือเปล่าก็ไม่
งวดที่ผ่านมาแล้วที่ป้าเล็กบอกว่าขายหมด
แต่น้องใบตองเราควรจะต้องฟังจากปากเขา
แต่ว่ายังไม่ได้ฟังตอนนี้
เก็บเอาไว้ในเบรกหน้า
หลังจากที่ได้ดูดวงดูชะตากับหมอไก่แล้ว
เดี๋ยวผมจะปล่อยเสียงป้าเล็กพูดกันจะให้คุณผู้ชมได้ยินได้ฟังว่า
เลขอะไรที่ป้าเล็กขายดี

อย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งเซ็ง ขัดใจเจ้าแม่ใบตองเลยอะ